คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมัน

เลี้ยงลูกไปด้วยด้วยการสะพายลูกไว้ข้างหลัง
แต่จู่ไอ้หัวจ่ายน้ำมันมันไฟลุกพลึบ
เด็กหวิดโดนคลอกไปดูครับ

มันเกิดไวมากแต่อย่างหนึ่งสติดีมาก
สติพี่ผู้ชายดีมากนี่คือ
คือเขาสะพายลูกมาเป็นเป้หลัง
ซึ่งมันเป็นเป้ที่แบบเอาไว้เอาไว้เด็กใส่อะ

พี่ผู้ชายสติดีไปเอาถังดับเพลิงฉีดก่อน

วิ่งวิ่งมา เอาลูกออกมาก่อนเอาลูกออกมา ก่อนนี่ว้าย แล้วดึงลูกออกไปดึงเด็ก

แป๊บเดียวคุณผู้ชมแล้วก็สงบลงไปนะครับ
แต่คำถามคืออย่างที่คุณขวัญสงสัยว่า
ไอ้ไฟมันลุกได้ยังไง เติมเติมอยู่มันพรึบได้ยังไง เออมันเกิดยังไง ใช่

ทันทีทันใดอะหมายถึงว่าปั๊มน้ำมันอะนะไม่งั้นนะไม่เหลือแน่ๆครับนะฮะมันเกิดเหตุการณ์แบบน่าตกอกตกใจโชคดีเหลือเกินที่สุดท้ายแล้วเนี่ย

บอกว่าโชคดีมากที่พี่ชายกับหลานชายไม่เป็นอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแรกจะเห็นว่าทุกอย่าง
มันไม่มีอะไรแต่ว่าระหว่างระหว่างที่พนักงาน
ชายซึ่งสะพายเป้ข้างหลังมีลูกเอาไว้เนี่ยเติมน้ำมันให้กับรถมอเตอร์ไซค์จู่
พึบจากหัวจ่ายตอนแรกทุกคนวิ่งหนีแต่เขาตั้งสติเอาไว้ได้
นะฮะวิ่งเอาถังดับเพลิงไปฉีดนะฮะขณะที่สาวเจ้าของรถ
จักรยานยนต์ก็วิ่งไปจูงรถหนีไปแล้วเหมือนแม่เด็กพยายาม
จะไปคว้าลูกออกมานะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของคลิปนี้
ได้บอกนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ปั๊มไหนอย่างไรแล้วต้นสาย
มันคือเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาสติดีเหลือเกินแต่
แต่เบื้องต้นหลายคนก็เข้าไปแนะนำว่า
คือไม่อยากจะให้เอาเด็กไปอยู่ในสถานที่แบบนี้

บางคนทำงานไปด้วยต้องเลี้ยงลูกไปด้วย
แต่ว่าสถานที่มันก็ดูสุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้
ก็ระวังแล้วกันเออนะครับเป็นห่วงเด็กนะ